คุณผู้ชมคะดูอันนี้หน่อยละกัน
จากพยากรอากาศมาดูเรื่องไฟหน่อย

ไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวถูกไหม

ร้อยกว่าไร่ โอ้โหนั่นเรื่องใหญ่แล้ว

แล้วนี่ค่ะอยู่ใกล้กับภูวิลล่าหรูมากเลยอะ

เพราะว่าไฟไหม้ป่ากกอยู่ข้างเลย
ข้างภูวิลล่าหรูแล้วแรงมากอะ
นี่ถ่ายจากกำแพงภูวิลล่าไปเห็นเป็นไฟ
ไฟสูงมากท่วมหัวค่ะคุณผู้ชม
นี่อยู่ที่ชะอำที่เพชรชบุรีค่ะ
แหมแล้วมันโอ้โหยิ่งดูมุมนี้ยิ่งน่ากลัวค่ะ
ป่ากกตรงนี้อยู่ติดกับกำแพงภูวิลล่าเลยอะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลากสายยางขึ้นไปตรงระเบียงใช่ไหม
ไปลงดาดฟ้าภูวิลล่าแล้วนี่นี่ดูสิฉีดน้ำดับไฟ
สระว่ายน้ำเมื่อกี้คือคราบเขม่าเต็มไปหมดนี่ปลิวว่อนไปหมดเลยนะคะ
ซึ่งป่ากกตรงนั้นเนื้อที่เป็นร้อยไร่กลุ่มควันไฟ
เศษขี้เท่าปลิวไปหลายกิโลเลยค่ะแหมชาวบ้านที่บ้านอยู่แถวนั้นก็ได้รับผลกระทบนะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งดับไฟให้ได้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ลุกลามไปยังภูวิลล่ารวมถึงบ้านที่อยู่ข้างเคียง
ใช้เวลานานไหมสองชั่วโมงคุณผู้ชมว่านานไหมกว่าจะคุมไฟไว้ได้นะคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมไฟถึงลุกกลางปากกกแบบนี้
คือเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะนะก่อนที่จะมีไฟลุกไหม้เนี่ยลมมันแรงด้วย
พอจุดไฟติดมันนิดนึงเนี่ยกลายเป็นว่ามันเหมือนกับพัดอะ
พัดให้ไฟมันแรงขึ้นแล้วก็มาติดกับกำแพงเกือบจะเกือบจะลามแล้วค่ะ
แต่ถามว่ามีอะไรเสียหายไหมไม่มีนะไม่ได้มีบ้านเรือนโดนไฟไหม้ค่ะ
ตำรวจจะตามตัวคนก่อเหตุอ่าไม่ป่ากกแบบนี้มีใครเผามีใครจุดแล้วลาม
คนนั้นแหละต้องได้รับโทษเพราะว่าอัตราโทษของการเผาเนี่ย
จำคุกตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบ ปีนะคะ ปรับตั้งแต่ สี่แสนถึงสองล้านบาท
แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมดูสิ